ส่วนที่ท่าเรือประจวบในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีญาติของกำลังพลที่ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ
วันนี้ก็ไปรอคอยลูกหลานกันอยากให้ทั้งยี่สิบสามคนที่ยังหาไม่เจอเนี่ยรอดปลอดภัยแล้วก็หาเจอนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่จุดที่รอคอยกันนะฮะ ก็มาเฝ้ารอกันต่อเนื่องตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ อย่างน้าสาวของจาตรีสราวุธนาดี เดินทางมาจากปทุมธานีนะครับ
มาพร้อมกันทั้งหมดเลยนะฮะญาติญาติเพื่อมาเฝ้ารอติดตามข่าวสาร
ทุกคนบอกว่ายังมีความหวังนะครับโดยคุณน้าเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าน้าและญาติของพลทหารที่ศูนย์หายทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ที่ประสบเหตุเรือล่มเนี่ยนะฮะยังรอคอยด้วยความหวังว่าลูกหลาน
จะได้กลับมาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย โดยบอกว่าหลานชายก็คือจ่าตรีสราวุธ
รักในหน้าที่และอาชีพทหารเรือมากประจำการอยู่บนเรือหลวงสุโขทัย
โดยที่ผ่านมาเคยแนะนำให้หลานย้ายสังกัดแต่หลานไม่ยอม
ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อกับหลานคือช่วงเย็นของวันเกิดเหตุนะครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันนั้นจาตรีสลาวุธโทรศัพท์มาบอกกับพี่ชาย
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณน้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
บอกเรือจะล่มแล้วนะ ทางครอบครัวพอทราบข่าวก็ได้แต่บอกว่า
ให้ไปใส่เสื้อชูชีพเอาไว้ก่อนซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
จาตรีสารวุฒิได้ใส่เสื้อชูชีพหรือไม่ ส่วนในตอนนี้นะครับทางครอบครัว
เข้าใจกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีการวางแผนเอาไว้แล้ว
ยังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้อยากให้
น้ำหนักกับการติดตามแล้วก็ค้นหากันก่อน โดยภาวนาขอให้ทุกคนรอดปลอดภัย
อันนี้ก็ไม่ไม่ติดใจค่ะเพราะว่ามัน ในส่วนงานราชการบางครั้งมันก็ ยังไงมันพูดยากอะเนาะใช่มันเป็น
มันเป็นการดูแลของหน่วยราชการเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แม่ไม่เชื่อมั่นในในนี้
กำลังนั่งรอฟังข่าวอยู่อย่างใจจดใจจ่อนะครับ คือญาติเนี่ยโทรมาแจ้งนะฮะ อ่า ค่ะ
บอกว่า นี่เขาเจอจ่าตรีสลาวุธนาดีแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ทราบว่า ปลอดภัยแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับ

สาว ของจ่าตรีสลาวุธก็อยู่ที่บางสะพานนั่นแหละที่จุดที่เขาไปรอฟังข่าวการค้นหากัน แล้วเมื่อช่วงเย็นทางกองทัพเรือก็เพิ่งชี้แจงยืนยันนะครับเหมือนที่เราบอกไปตอนต้นรายการ ว่าในวันนี้ยี่สิบสามคนที่สูญหายยังไม่เจอ
ใครนะฮะ นี่ฮะก็ต้องต้องรอกันอย่างมีความหวังต่อไป ใช่ค่ะ